พาไปส่องตัวเลขกันหน่อยดีกว่า เออศูนย์ถึงเก้า

ที่เกาะนาคีกลางฝ่ายท่ามะนาว
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
เป็นที่สถิตของเจ้าแม่นาคี
เขาก็เชื่อว่าเป็นหลานสาวของพ่อปู่

นะครับนักท่องเที่ยวก็ต้องนั่งเรือกันไปกราบไหว้ขอโชค

เป็นครั้งแรกเขาเชื่อว่า

ความไร้เดียงสาของเด็กอาจจะให้โชค

ครั้งหนึ่งได้เลขห้าอีกครั้งหนึ่งได้เลขหกเท่านั้นแหละนี่แหละครับสองเลขนี้แหละเขาเก็บเอาไว้ และนี่นี่นี่เอาน้องคนนี้อายุสี่ เออเขาบอกว่าเด็กเนี่ยจะให้โชคเพราะเด็กมันเขา ค่ะ โอ้ให้น้องเขย่าเซียมซีให้เหรอ
เป็นความบริสุทธิ์นะครับนะก็เลยไปเขย่าแล้ว
นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าเฮ้ยเขาได้ไปขูดตรงต้นมะเดือยักษ
ค่ะ มันเลขเดียวกันกับเลขเนี้ย อุ้ย
ทำไมมันตรงกันน่ะค่ะนั่นแหละฮะโอ้ยเป็นที่ล่ำลือว่า
เอาล่ะเดี๋ยวสิบหกเนี่ยเลขนี้รู้เรื่องนะฮะ
ขณะที่แม่ค้าขายเครื่องเส้นไหว้อยู่เกาะนาคีเขาบอกว่าตั้งแต่พ่อจ้ำศรี
หรือว่าเป็นพ่อจ้ำประจำเกาะนาคีนั้นเสียชีวิตไปนะ
ก็ฝันเห็นเจ้าแม่นาคีฝันเห็นว่าเจ้าแม่นาคีเนี่ย
แบงค์ร้อยเก่ามาให้พ่อจ้ำแล้วเห็นแล้วว่าเป็นเงินสี่ร้อยบาท
ค่ะ สี่ร้อยบาทฟังแบบนี้เขาบอกว่าเสี่ยงตัวเลขก็เอาไปตี
แล้วแต่คนจะตีแล้วว่ามันคืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ต้นมะเดือยักษ์ก็เลขเดียวกันก็ว่ากันไป
อันนี้ก็เอามาฝากจากคำชโนธนะครับ ค่ะอ่าต่อเลยนะคะ
พาไปที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมที่นี่ค่ะ
เราพาไปบ่อยบ่อยนะคะแล้วหลายคนก็สมใจนึกนะคะ
เพราะไปลูบไปถูไปคำลูกแก้วสารพัดนึกค่ะคุณคะ
หลายคนก็บอกว่าเห็นตัวเลขด้วยนะนี่ค่ะเป็นเหตุการณ์
บรรดาสาธุชนคนกันเองค่ะมารวมตัวกันที่สาราพระราหูแปดทิศ
ที่ตั้งรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ
หลายคนก็มากราบไหว้บูชานำเครื่องเส้นไหว้ทั้งกล้วยทั้งมะพร้าวน้ำหอม
ไข่ไก่มาขอพิธีขอโชคขอลาบขอพรหลังเสร็จสิ้นพิธีค่ะ
ต่อแถวกันยาวเหยียดเลยนะคะ ต่อแถวกันยาวเหยียดคุณคะ
รูปไหนล่ะลูกแก้วสารพัดนึกอยู่ไหนไปรูปลูกแก้วสารพัดนึก
แก้วใสสีแดงขนาดใหญ่กว่าลูกแตงโมโอ้อ่านตั้งนานไม่มาสักทีนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะของดีต้องรอนี่ไงคุณผู้ชมไปรูปนะคะ
ซึ่งลูกแก้วสารพัดนึกตั้งอยู่ที่หน้าเครื่องบายสีพญานาคเก้าเซียน
บางคนรูปห้าครั้งบางคนบอกว่าสามครั้งพอแล้วก็อธิษฐานจิตเพ่งมองไปที่ลูกแก้ว
หาเลขแล้วก็ได้ตามใจนึกด้วยนะ มันปรากฏขึ้นมาบนลูกแก้วเหรอ
มันปรากฏเลย ใช่ค่ะ หมายถึงว่ารูปแล้วมันจะเห็นเลยเหรอคะ
เขาเห็นกันนะคุณผู้ชมเขาบอกเราว่าเขาเห็นอะไรแต่ว่าเรามองไม่เห็นนะเดี๋ยวเราจะบอกให้ในเฟซบุ๊คแล้วกัน
ค่ะเห็นสามตัวด้วยนะ ค่ะ เห็นมาสามตัว เนี่ยฮะ เออเราพยายามมองอยู่เนาะ ดูตรงไหนเนี่ย
คุณเข้าใจดิฉันแล้วใช่ไหม เข้าใจเข้าใจอันนี้เข้าใจอะต่อครับ
ไปค่ะไปดูไปดูแม่โน้ตกันหน่อยค่ะแม่โน้ตไม่ใช่แม่ใครไม่ใช่แม่คนแต่เป็นแม่วัวนะคะ
แม่นกเป็นแม่วัวท้องแก่อายุ สิบสอง ปี ปวดท้องตกลูก แต่ไม่ตกลูกธรรมดาไปตกลูกหน้าศาลพระภูมิเจ้าที่และศาลตายาย
นี่ไง บ้านเลขที่เจ้าของแม่โน้ตคือ สองเก้าศูนย์ทับสี่ เป็นบ้านนายพัฒนาแก้วเก้าวัย ห้าสิบห้า ปี
อยู่ตำบลท่าเรืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราช นายพัฒนาเล่าบอกว่า ซื้อวัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลี้ยงหนึ่งคู่
ก็คือพ่อแสงกับแม่โน้ตนี่แหละให้ลูกมาแล้วทั้งหมดสิบตัวทุกครั้งเนี่ยแม่โน้ตก็จะไปตกลูกตามท้องนานะ
แต่มาครั้งนี้ไม่รู้อีท่าไหนตกลูกหน้าสารพระภูมิเฉยเลยก็แปลกดีเหมือนกัน
ลูกวัวที่ออกมาเป็นตัวผู้ค่ะเขาก็ตั้งชื่อมันว่าเจ้าภูมิ งานนี้เซียนตัวเลขก็ไม่พลาดนะคะ
สารพัดเลขที่จะเกี่ยวข้องก็เอาไปเสี่ยงโชคกันหมดเพราะเชื่อว่าสงสัยเจ้าภูมิคงจะมาให้โชคบ้างละนะ
เหรอท้องกลมก็เลขศูนย์ออกมาหนึ่งตัวก็เลขหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้
คิดเองนะคิดเองมโน มโนมโนเอาเองเขาบอกว่าบ้านเลขที่ใช่ไหม อะไรอะ คิดเก่งเราอะ
คุณผู้ชมส่งมากำลังโมโหอยู่เห็นหน้าน้องมิ้นแล้วหายเลย
หายหรือโกรธยิ่งกว่าเดิม เอาไปต่อที่ชัยนาธนะฮะที่อำเภอสังขบุรีนะฮะมีลูกหมาเกิดมามี ยี่สิบ นิ้ว
นิ้วอันนี้เลขแรกกันไป เดี๋ยวก่อนก็หมามีสี่ขาขาข้างละห้าก็ถูกแล้วไหม
ไม่รู้ดิ ลูกหมาเกิดมา ยี่สิบ นิ้ว จริงๆแล้วต้องมีสี่นะคุณหมาเนี่ยเออคุณนี่ก็เพี้ยนไปหมดแล้วนี่นี่มันต้องสี่ ยี่สิบนิ้วอะ
เอามาต้องมีมีนิ้วสี่นิ้วเหรอ สุดท้ายมามาเป็นยี่สิบนิ้วแถมให้โชคกับเจ้าของบ้านตั้งแต่เกิดด้วยนะฮะ
หมาน้อยตัวนี้ชื่อว่าเจ้ามีบุญนี่เจ้ามีบุญลูกหมาตัวเมียอายุหนึ่งเดือนบ้านเลขที่สิบสี่ทับสองหมู่ห้าตำบลเที่ยงแท้นะครับ
จริงแล้วออกมาสามตัวแต่ตายไปสองเหลือหนึ่งเหลือมีบุญตัวเดียว
เพิ่งสังเกตว่าทำไมมีบุญเนี่ยมียี่สิบนิ้วคุณถามใช่ไหมจริง
จริงแล้วเนี่ยหมาเกิดมาต้องมีเพียงสิบแปดนิ้วสิบแปดนิ้ว
ซึ่งหน้าหลังมันจะไม่เท่ากันแต่รวมแล้วต้องไม่เกินสิบแปดนิ้ว
แต่มีบุญเนี่ยมีถึงยี่สิบนิ้วนะฮะตั้งแต่เจ้ามีบุญเกิดมาให้โชคมาตลอด
ที่ผ่านมาก็ถูกเลขท้ายหนึ่งห้าก็ตีจากหนึ่งเท้ามีห้านิ้ว ก็ซื้อหนึ่งห้าก็ถูกไปนะส่วนงวดนี้คิดว่าจะซื้อเลขที่บ้านของเขาก็คืออ่าบ้าน
เลขที่ของเขาเองนั่นแหละคือสิบสี่ทับสองก็เลยคิดว่าน่าจะให้
โชคแน่นอนนะครับ ค่ะ คุณผู้ชมพาไปดูที่วัดนี้กันหน่อยนะคะ
วัดสรรต้นพึ่งตำบลแม่อิงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวเนอร์
นี่ค่ะเขาไปกันทำไมไปส่องคุณดูนะในตู้กระจก
นี่ค่ะคุณดูสิมันคืออะไร ปลาไหลทองถูกต้องคุณอรัชพร ปลาไหลทอง
แล้วคุณคะมันมีสองตัวแต่สิ่งที่มันแปลกไม่ใช่เป็นเพราะว่าปลาไหลทองเท่านั้นนะ
มันเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย บ้าน่าเป็นไปได้เหรอ? เปลี่ยนได้ไงอะ
ปลาไหล่สีทองสองตัว ไม่มันเปลี่ยนเอง เขาทาสีป่ะ จริงเหรอฮะ
เห็นไหมมันขดเป็นเลขอะไรคุณ มันขดเลขอะไรเป็นเลขหกวะเนี่ย เออ คุณอรัชพร
การตามข่าวนะเราไม่ได้มอมเมาอะไรให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมเองแล้วกัน
คือปลาไหล่สองตัวเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขานำมาถวายเจ้าอาวาสที่วัดนี้
แล้วก็มาเลี้ยงไว้ในตู้กระจกแบบนี้ชาวบ้านเข้ามาดู
แล้วคุณขาไม่ใช่มาดูตัวอย่างเดียวนะ
แล้วเอาน้ำที่อยู่ในตู้ปลาเนี่ยมาถูมาลูบตามร่างกาย
ให้หายหายปวดเมื่อยหายเคล็ดขัดยอกทาถูทาถู

เขาบอกว่าปลาไหล่มันขดเป็นให้เลขอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
กลมขีดอะไรก็ว่าไป
ได้ข้อมูลไปลงทุนและงวดนี้

เราเน้นย้ำแฮสแท็กด้วยนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยง
ใช่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ
เอาจริงคุณผู้ชมเราก็เล่าคุณผู้ชมฟังสนุกนั่นแหละ
ใครจะเอาไปต่อยอดอะไรก็สุดท้ายแล้วแต่นะคะ
ทาถูทาถูที่บ่อน้ำทิพย์ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
เป็นวัดบ่อน้ำทิพย์ค่ะนี่นี่นี่นี่ต้นอะไรต้นอะไร
ต้นตะเคียนตะเคียนต้นนี้อายุหนึ่งร้อยห้าสิบหกปียาวสามจุดสามเก้าเมตร
สองสามีภรรยาชาวจังหวัดพยาวเขานำตะเคียนต้นนี้ใส่รถกระบะ
ทะเบียนขอไข่สฤษีห้าสามสี่เชียงใหม่ไปถวายวัดบ่อน้ำทิพย์
ชาวบ้านรู้ข่าวปุ๊บยังไม่รู้ว่าตะเคียนมาจากไหน
แต่ที่แน่ฉันขอมาหาตะเคียนก่อน
นายบุญโยงกันทพยาวและนางพิมจันทร์ปันสุนเริก
เล่าบอกว่านำรถแบ็คโฮลไปขุดลอกคลอง

ตะเคียนสวมชุดไทยโบราณมาหาเลยบอกว่า
ขุดแม่ขึ้นมาทีขุดแม่ขึ้นมาให้หน่อย
รุ่งเช้าลองเอารถแบ็คโฮลไปขุดอีกรอบ
ขุดได้ไหม เจอค่ะตะเคียนฝังอยู่ในลำคลองจริง
ตะเคียนก็เลยเอาขึ้นมาเลยค่ะ
ตั้งบูชาไว้ที่บ้านเลขที่หกสิบหมู่หกจังหวัดพยาว
ชาวบ้านเขาก็มาจุดทูปขอพรได้โชคได้ลาบกันตลอดอืม
คราวนี้ก็เลยนำตะเคียนต้นนี้ย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่

จะได้เป็นสิริมงคลให้โชคให้ลาบชาวบ้านต่อไป
ข่าวนี้ข่าวเดียวมีตั้งแต่เลขศูนย์เกือบถึงเก้าแล้วนะคะ
แต่ที่มันนี่ต้องบ้านเลขที่หกสิบทับหมู่หกนี่แหละคุณผู้ชม
ทำไมอะก็เหมือนกับแต่ตะเคียน
อายุหนึ่งร้อยห้าสิบหกปียาวสามจุดสามเก้าเมตร

แล้วแต่ละกันเยอะจังเลย
เอาส่วนที่วัดร้องเมงตำบลหนองหนองเหย่งนะฮะ
อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็มีต้นเขาเรียกว่า
มะม่วงสามปีโบราณนะฮะอายุสองร้อยปีนะครับ
ก็เหลืออยู่แห่งเดียวในภาคเหนือแหละ

ขนาดสามคนโอบสูงกว่าสามสิบเมตร
ชาวบ้านกับพระเนรก็นำผ้าเป็นผ้าสีเหลืองคือไป
เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นการบวชต้นไม้นะฮะ
ทำการบวชต้นไม้เอาไว้ก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่นะครับ
เคยมีคนไปขอแล้วก็ไปซื้อหลายครั้ง
แต่พระครูโกวิทธรรมโสพลเจ้าอาวาสไม่ขาย
เพราะถือว่าเป็นต้นไม้เก่าแก่ของหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็ไปขอแล้วก็ขอโชคขอลาบกันไป

เจ้าอาวาสก็บอกว่ามะม่วงสามปีเป็นพันธุโบราณ
ปัจจุบันไม่มีใครปลูกแล้วเพราะว่าต้นใหญ่แล้วมันเก็บลูกยาก

มันใหญ่ มันจะปีนขึ้นไปยากก็เลยไม่มีคนปีน

เขาบอกว่ารสชาติของมะม่วงสามปีเนี่ยนะ
มันเป็นพันธุ์ที่หอมหวานอร่อยมาก

เหลือเพียงต้นเดียวตอนนี้ก็เลยอนุรักษ์เอาไว้
ก็เลยไม่มีคนปลูกเพราะมันใหญ่มันโตเกินไป
ปิดท้ายเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแล้วกันคุณผู้ชม
แต่ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องของตัวเลขมาเกี่ยวข้อง
เป็นรถกระบะไปพุ่งชนบ้านในตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

รถกระบาดสีดำทะเบียนห้ากไก่ชชิง
ทะเบียนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เสียหลักพุ่งเข้าไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับสิบเจ็ด หนึ่งสองศูนย์ทับสิบ
ริมถนนชนรับประทานกำแพงบ้านก็พังรถกระบะข้างหน้าก็ยุบคนขับก็บาดเจ็บศีรษะแตกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าของบ้านนางสาวสุนิสาเขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยพาลูกวัยห้าเดือนไปฝากไว้ที่บ้านแม่ใกล้กัน
บ้านโดนชนยังยิ้มอยู่เลยเนอะนะฮะแล้วก็ไปซักผ้าหลังบ้านจู่ได้ยินเสียงรถเบรกเสียงดังมากแล้วก็เสียงดังโครมใหญ่
พอออกไปดูก็ตกใจรถกระบะพุ่งชนบ้านนะฮะในจุดที่จุดนั้นเขาชอบอุ้มลูกไปนั่งเป็นประจำ
ก็เลยเดี๋ยวเอาทะเบียนรถคันนี้ไปซื้อนะครับรถทะเบียนเก้าเจ็ดหกสี่ คุณรู้ไหมว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่

คืออย่างรถผมโดนชนโดยที่มันแบบไม่น่าจะชนอะไรอย่างนี้
ก็คิดว่าเออเดี๋ยวโชคร้ายมันคงกลายเป็นดี

ถูกไปแล้วสองงวดเพราะว่ามันเป็นสี่ตัวใช่ไหม

แล้วรถชนสองคันก็ออกมาสองคันเลย
อะไรแบบนี้ก็เลยแบบเออมันก็คงเป็นความแบบ

เขาหมายถึงคนชนตำรวจในพลในพล